สำหรับเมนูเส้นอนาชาติร้านสุดท้ายของเราในวันนี้ จะขอปิดท้ายด้วยหม้อไฟเกาหลีที่เพิ่งเปิดทำการมาแค่ สี่ เดือน แต่ถูกใจชาวชลบุรีทุกคน จนขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ที่สำคัญนะคะได้ยินมาว่าหม้อไฟเกาหลีแสนอร่อยนี้ ส่งตรงมาจากญี่ปุ่น เอ๊ะ
ฟังดูชักจะยังไงยังไงอยู่นะคะเนี่ยคุณน็อตคงต้องรบกวนคุณน็อตไปช่วยไขข้อข้องใจกันแล้วล่ะค่ะ
หลังจากได้ลองเส้นเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลีในเมนูไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
คราวนี้ครับอยากจะลองชิมแบบว่าเกาหลีแท้ดูนะครับ
จะเป็นยังไงครับคนแถวนี้ก็บอกว่าถ้าหาเมนูเกาหลีแท้นะครับ
ต้องมาที่นี่ที่เดียวเลยครับเพราะว่าที่นี่นะครับ
เป็นเมนูหม้อไฟเจ้าแรกและก็เจ้าเดียวของจังหวัดชนบุรีแห่งนี้นะครับ
ผมจะบอกว่าเป็นร้านเกาหลีที่มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นด้วย งงอะสิ
อยากจะรู้นะครับเดี๋ยวก็ไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเชิญเลยครับ พี่โอ สวัสดีครับ ครับ ใช่ครับ

ถูกต้องครับ ก่อนอื่นเลยจักริย่าแปลว่าอะไรครับ

จักรยาว่าที่รักเหรอ อ๋อภาษาเกาหลีแล้ว เมนูที่ร้านขายคือเมนูอะไร ใช่ครับ ใช่ครับ
ของเราก็จะมีบูเดจิเกะนะครับเป็นหม้อไฟเกาหลีนะครับ
ไฟเกาหลีของเราเป็นแบบดั้งเดิมหรือว่าเป็นแบบยุคสมัยใหม่เปลี่ยนแปลงแล้ว
ของเราก็จะมีดั้งเดิมนะครับดั้งเดิมก็คือซอสเผ็ดนะครับใส่โกจูจังเข้าไป
แต่มีอีกสองอย่างนะครับก็คือซุปของแกงกะหรี่กับซุปคล้ายๆราเมนนะครับไว้มิโซะ ครับ
พูดไม่ค่อยชัดเป็นคนเกาหลีใช่ไหมเนี่ย อ้าว อ๋อไม่ใช่ครับ คนญี่ปุ่นครับ
เอาเป็นคนญี่ปุ่น เดี๋ยวเป็นคนญี่ปุ่นแล้วมาเปิดร้านอาหารเกาหลีได้ไงเนี่ย ใช่ครับ
พอดีแฟนชอบทานอาหารเกาหลีนะครับ คนญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่คนไทยครับ แฟนเป็นคนอะไร
ก็เลยทำเอาใจแฟนใช่ครับก็เลยมาลองทำขึ้นมาดูแฟนทานก็อร่อยติดใจนะครับ
ครับก็หลังจากนั้นก็ปรับปรุงมาเรื่อยนะครับจะได้สู่ปัจจุบันครับ

โกย่าอาหารขึ้นชื่อของนาโกย่าคืออะไร?
นาโกย่าคือมิโซกัตสึนะครับคือหมูทอดนะครับ
แล้วก็ใส่มิโซเข้าไปนะครับแล้วก็มีกุ้งทอดด้วยนะครับ
แล้วที่บ้านเกิดของคุณโอ้นาโกย่ามีอาหารเกาหลีแบบนี้ขายไหม มีขายครับ
พอดีเอ่อที่นาโกย่ามีคนเกาหลีเยอะนะครับ
อยากจะรู้แล้วว่าหน้าตาของบูดีจิกีเป็นยังไงพาไปดูแล้ว ครับ
จุดกำเนิดอยู่ที่เมืองอุยจองบู จังหวัดคยองกีนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือติดกับโซล
เมืองหลวงของประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องเท้าความไปตั้งแต่สมัยสงครามระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้
ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพัน
ในขณะนั้นนะคะทางเกาหลีเหนือได้รับการสนับสนุนความช่วยเหลือด้านการรบจากจีนและรัสเซียค่ะ

ส่วนทางเกาหลีใต้ก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพทหารของอเมริกัน
ซึ่งนอกจากจะมาช่วยเกาหลีใต้รบแล้ว ยังพกเสบียงมาให้อีกด้วย
ซึ่งอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไส้กรอกแฮมเนื้อกระป๋องหมูกระป๋องและชีสตามสไตล์อเมริกันนะคะ
พอชาวเกาหลีใต้ได้รับอาหารมาจึงนำมาผสมกับน้ำซุปเผ็ดรสดั้งเดิมของเกาหลี
ด้วยซอสโคชูจังและกิมจิสไตล์ตัวเองค่ะ
จากนั้นก็พัฒนาส่วนผสมลงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเห็ดเต้าหู้พริกหอมใหญ่ต๊อกบกกีหรือแม้แต่เส้นรามยอนค่ะ
ได้รสชาติที่ถูกใจทั้งคนเกาหลีและเหล่าทหารอเมริกันทุกคน
ทำให้ตั้งแต่ช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ เป็นต้นมา
เมืองอุยจองบูเนี่ยจึงมีชื่อเสียงของเมนูพูแดจิเกเป็นอย่างมาก
และยังมีถนนที่ชื่อเรียกว่าถนนอึยจองบูปูแดจิเก
ที่สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านอาหารที่ขายปูแดจิเกทั้งสิ้น
ซึ่งเมนูนี้นะคะก็ได้รับความนิยมและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ

ของเกาหลีใช่ไหมครับผมมีอะไรบ้างครับเขาทานอะไรกันบ้างเกาหลีเนี่ย

เส้นอันนี้ก็คือเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลี

ก็เอ่อต้มนานแล้วก็ยังนุ่มอยู่นะครับ

เต้าเจี้ยวของที่ใส่พริกเกาหลีอะครับ

ความลับเอาโอเคโอเคไม่บอกไม่บอกไม่บอก

เอาละครับตอนนี้
ทุกอย่างก็สุกแล้วนะครับแล้วจะทานทานยังไงวิธี
อันนี้ทานได้สักกี่คนเนี่ยหม้อเนี้ย สามถึง ประมาณสามท่านนะครับ

ครับผมแล้วก็สั่งท็อปปิ้งมาเพิ่มถ้าเกิดไม่พอ ส่วนใหญ่คนเขาสั่งอะไรเพิ่ม ได้ครับ

มอสซาเรลล่าชีสทานแล้วนะ ครับผม ครับเชิญครับ อืม ก็เหนียวนุ่มน้ำซอสจะออกแบบว่าเผ็ดเผ็ด เผ็ด

ก็จะถูกปากคนไทยนะเพราะว่ารสชาติจัดจ้าน
ใช่ครับ แล้วนี่เผ็ดขนาดนี้เนี่ยมันคนกินไม่เผ็ดทำไงอะ
ไม่กินเผ็ดก็มีเลือกได้นะครับอันนี้

ใช้ทงคตสึญี่ปุ่นนะครับ
อะไรอีกอะ อ๋อทะเล ใส่หอยใส่กุ้งอะไรพวกนี้ ก็มีทะเลนะครับ หอยหมึกกุ้งนะครับใส่หอย
ครับผม อย่างนี้หม้ออะไรเนี่ย นี่เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบเก้า บาท.
กะหรี่กับไวท์มิโซะคล้ายๆราเมง ครับได้ อยากจะลองชิมอะได้ไหม
ช่วงนี้ต้องขอเวลาให้นักเล่าเส้นของเรา
จัดการกับภูแดจิเกสูตรดั้งเดิมไปก่อน